เอาล่ะกินก็กินมาแล้วนะคะ

คราวนี้เราไปหาที่เที่ยวกันหน่อยดีกว่านะคะ
โดยเฉพาะช่วงนี้มันจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว
ที่ท่องเที่ยวหลายแห่งนะคะก็พร้อมรับนักท่องเที่ยวแล้วค่ะ
พาคุณผู้ชมไปสองที่ไปดูทะเลหมอกภาคอีสานกับภาคเหนือ

อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารตำบลเสาทงชัย
อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกดนะคะ
นี่ค่ะสัญลักษณ์ที่จะต้องไปถ่ายรูปเลย

ผาค่ะ ไม่ใช่ผี อ๋อเหรอ ผาหมออีแดง
หามอยแดงนะไม่ใช่ผีมอยแดง
คุณก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูนักท่องเที่ยวซะก่อนเยอะแยะมากมายหลากหลายทีเดียวนะคะ
เดินทางมาชมวิวที่จุดชมวิวแห่งนี้นะคะเพราะว่าจะมีทะเลหมอก
แล้วก็จะได้เห็นพระอาทิตย์สามแผ่นดินนะเพราะว่ามันจะขึ้นมาเชื่อมโยงพื้นที่แถวนั้นก็คือลาวไทยแล้วก็กัมพูชา
สามารถชมวิวได้อย่างสวยสดงดงามแบบนี้นะคะดวงตะวันดวงกลมโตๆเนี่ยโผล่ขึ้นมา
อุณหภูมิเย็นสบายอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ใครที่ได้ไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้กับครอบครัว
กับคนรักกับพ่อแม่พี่น้องก็แล้วแต่นะคะถือว่าฟินกลับบ้านแน่นอนแล้วก็มันจะมีการถ่ายภาพที่ระลึกด้วย
ก็จะได้ภาพสวยๆกลับไป ที่จอดรงจอดรถร้านอาหารการกินสะดวกสบายค่ะ อย่าลืมไปเที่ยวก็รักษาเรื่องของสิ่งแวดล้อมกันด้วย ครับ
ขยงขยะอะไรพวกนี้นะคะคุณผู้ชมจากอีสานแล้วไปขึ้นเหนือกันต่อเลยที่เชียงใหม่นะคะแนะนำกันสองที่เลยค่ะคุณผู้ชม
ช่วงนี้อุณหภูมิลดลงแล้วนะ ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะตอนนี้อุณหภูมิยอดดอยต่ำสุดแปดองศาเซลเซียส ค่ะ ครับ โอ้
นี่ มันลงไปเลขหลักเดียวแล้วอะค่ะ แล้วก็เป็นแบบนี้มาเป็นสัปดาห์แล้วด้วย หนาวแล้วนะ เออ ค่ะ
บรรยากาศนะคะอุ้ยต้องบอกว่าน่าประทับใจมากๆยิ่งเห็นพระอาทิตย์ดวงโตๆโผล่พ้นขึ้นมาจากทะเลหมอกเนี่ยโอ้โหมันชื่นมื่นจริงๆ ครับ
นี่แค่จุดหนึ่งนะ ไปอีกที่หนึ่งค่ะที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ก็สวยสดงดงามไม่แพ้กัน
แล้วก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาชมกันแล้วนะคะโดยเฉพาะใครได้มาชมแสงแรกของวันตื่นแต่ เช้าหน่อย ก็จะได้ภาพสวยๆกลับไปนะคะค่ะ อืม

มาบอกแฟนรายการตลอดข่าวนะคะ

ก็ต้องมีการวางแผนการเดินทางอยู่แล้ว